คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าดูน้ำใจจากคนในวงการบันเทิงนะครับ
หลายคนก็ยังคงเดินทางไปอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณท้องสนามหลวงไปปันน้ำใจกัน

แม้ว่าบางคนเจอกระแสข่าวว่าทำดีสร้างภาพ

แต่ว่าหลายคนก็ยังคงไม่หยุดยั้งการทำความดีครับ
เช่นเดียวกันกับอดีตทหารของพระราชาอย่างคุณบูมกิตก้องนะครับ
ควงแฟนสาวไปทำดีแจกอาหาร
คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ

อดีตทหารของพระราชาควงแฟนสาวมาทำหน้าที่จิตอาสา
แจกอาหารให้กับประชาชนบริเวณเต็นต์กองทัพอากาศ
ทั้งคู่บอกว่ารู้สึกภูมิใจและดีใจ
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นว่าดาราบางคน
อาจจะลงมือทำงานหรือว่าแสดงตัวว่าเป็นจิตอาสาเพื่อสร้างภาพ
แต่ตัวของเขาเองก็หมายถึงคุณบูมกิตกล้องนะครับ
พร้อมทั้งแฟนสาวจะไม่ย่อท้อเดินหน้าทำความดีต่อไป
เท่าที่กำลังมีและสามารถทำได้ครับ
วันนี้ก็มาในนามของกองทัพอากาศอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงแม้ว่าตัวผมจะปลดประจำการแล้ว
แต่ว่าก็อย่างที่เคยคุยไว้กับทางกองทัพครับ
ไม่ว่าจะปลดแล้วหรือว่าจะยังไม่ปลด
หรือจะอยู่ในอาชีพอะไรฐานะอะไรก็แล้ว
แต่ก็ยินดีจะมาช่วยกองทัพอากาศเสมอครับ
ดีใจครับที่ได้เป็นเศษเซี่ยวหนึ่ง
ได้ทำอะไรตอบแทนพ่อบ้างตอบแทนลูกของพ่อ

แล้วเราก็เต็มที่ที่เราจะได้เป็นผู้ให้
เหมือนที่เหมือนที่พ่อก็เป็นผู้ให้มาเสมอให้กับลูกพวกเรา
วันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนก็ดีใจมากครับที่
แล้วแถมเรายังได้มาเห็นคนไทยหลั่งไหลกันมา
แล้วก็คนไทยมาแสดงความรักความสามัคคีกัน
ชีวิตที่ผมเหลือหลังจากนี้ครับจะขอทำแต่ความดี

ใครจะว่าสร้างภาพใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจ
ผมรู้แก่ใจตัวเองว่าผมได้ทำความดี
อย่าเป็นแต่ผู้รับค่ะจงเป็นผู้ให้ค่ะที่พ่อบอก
ก็คือคิดว่าในฐานะคนของประชาชนในอาชีพของเราอะค่ะ
เราอาจจะได้รับหลายอย่างมาจากคนอื่นมากกว่าอาชีพอื่น
เราก็ควรที่จะคืนไปให้มากเท่ากับที่เรารับค่ะ
เราก็มีหน้าที่ออกมาช่วยเหลือลูกพ่อคนอื่นทุกคน
เป็นกำลังใจให้คนอื่นที่อ่อนแอกว่าเรา